ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ
ให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่อาศัยเพียงความถนัดความรักความสามัคคีของคนในครอบครัว

เกมต่อชีวิต
สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต

เกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคน

คุณผู้ชมครับเมื่อเสาหลักของบ้านสองต้น
มีอาการสั่นคลอนไม่แข็งแรง

ต่างก็ประคองซึ่งกันและกัน

ป้าชื่อสมนึกสิงคะค่ะ
ตอนนี้ก็มีสมาชิกห้าคนค่ะ

ยาย

ตอนนี้ยายก็กินข้าวกับอะไรก็กินไม่ได้
นอกจากกินกับกล้วยจ้ะ

ซื้อกล้วยมาฝากพอดีไปตลาดมา

ก็มีศักดิ์เป็นลูกพี่ลูกน้องกับผมนี่นะครับ

ไปไหนก็ถ้าเจอกล้วยเจออะไรที่แบบ
เขาจะพอกินได้ก็จะซื้อมาฝากเขา
พี่ชายชื่ออำนวยสิงค้า

ไม่มีชื่อเลยครับ
ลุงผมก็เป็นโรคจิตเวทนะครับ

คือจับใจความอะไรไม่ได้เลยครับ

เขาได้กินยาตลอดเขาก็ไม่คุ้มข้าง
ตัวป้าเองทำอาชีพก็เก็บของเก่า

มีขวดมีของเก่าขายไหมคะ
ผมเป็นคนขยันมากเขาไม่เคยหยุดเลย

รับซื้อของเก่าขายนะครับขายมาเรียกเขาก็ไป

ลูกชายก็ชื่อปัชยามีตีชื่อเล่นวะอ๊อฟ
ลูกชายก็ชื่อปัชญามีตีชื่อเล่นว่าออฟ
เขาก็มีหน้าที่ไปทำงานรับจ้าง

แล้วก็มันก็ไม่ได้มีทุกวันนะครับ
วันนั้นมีขุดต้นไม้

ก็มาชนกันตรงกลางพอดี
ผมก็กระเด็นไปชนปุ๊บกระเด็นไปเลยครับ

กระโหลกแตกแล้วก็ตาปิ้นออกมาข้างนอก

ไม่รู้ว่าใครรถชนกันนู่นน่ะ

ก็มีคนมาบอกลูกมึงหรือเปล่านะ

แขนก็หักขาก็หัก

พอกลับบ้านมาหมอเขาก็ บอก
อย่าเพิ่งเปิดนะไปถึงบ้านได้อาทิตย์สองอาทิตย์

ทีนี้ก็พออยู่มาบ้านสักอาทิตย์
มาส่องกระจกดูก็เปิดตาออก

ผมก็ทำใจลำบากมากครับวันนั้น
ตาข้างนี้มองอะไรไม่เห็นแล้ว
ผมก็บอกกับแม่กลับไปหาหมออีกสักรอบ

ผมก็ยังไม่รู้ว่าตามันแตกหรือว่าตามันเกิดอะไร
แม่เขาก็บอกว่าอ๊อฟ

ผมก็ทำใจไม่ได้จริงครับวันนั้น
ก็นึกในใจว่าเสียตาไปข้างแล้วจะอยู่ยังไง

พอไปเห็นลูกหัวใจสลายเลยค่ะ
ถ้าเจ็บแทนได้ก็จะเจ็บแทน
แต่ก่อนผมจะทำงานได้ทั้งวันไม่มีการเหน็ดเหนื่อยครับ
แต่เดี๋ยวนี้เมื่อเวลาเหนื่อยแล้ว

ก็พอลูกเป็น ก็ยังว่าเออแม่ก็ยังอยู่
แต่ทีนี้แม่ก็มาซุดอีกคนนึง
วันนั้นไปจับเขียดทีนี้กลับมาบ้านก็เมื่อย
ปวดหลังทีนี้ก็ใช้แฟนให้ให้เหยียบ

จ้ะโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยพอเหยียบกึบก็โอ๊ย

ไม่รู้ไปโดนอะไรไม่รู้มันลั่นกึ๊บ
ตอนเช้าก็ลุกไม่ได้ต้องพยุงกันเข้าห้องน้ำมาจ้ะ
เป็นไรอะ ปวดขา ไปจับเขียดก็ยังเคยเดินได้
ตั้งแต่ทุ่มนึงไปถึงตีสี่เดินหลายกิโลมากค่ะ
ถ้าพูดถึงว่านับกันเป็นกิโลอะแต่เดี๋ยวนี้ไปชั่วโมงนึง
ครึ่งชั่วโมงนี่ก็แทบจะไปไม่รอดแล้วจ้ะ ยังไม่อยากกลับเลย
เขียนได้หน่อยเดียวอ๊อฟเอ้ย กลับเพื่อแม่แม่ปวดขา
ไปหาหมอบอกคุณหมอคะปวดขา
พอไปเอ็กซาเรย์เขาก็บอกว่าป้าป้ากระดูกเคลื่อน
มีทางเดียวที่จะหายคือต้องไปผ่า
เสียใจน้อยใจในโชคชะตาเหมือนกันครับ

แม่ต้องมาเป็นเหมือนเราอีก
ผมเจ็บแล้วก็แม่ก็มาเจ็บอีก
ก็ทำให้รายได้ที่จะมาจุนเจือแทบไม่พอใช้เหมือนกันครับ
รายได้มันไม่พอกับรายรับอะจ้ะ
ตอนนี้แย่มากเลย

พอลูกมาแล้วก็นอนน้ำตาไหล
ลูกจะช่วยเหลือลูกยังไงได้

ขอได้เท่านั้นแหละไม่รู้จะขออะไร
ให้ลูกหายป่วยเถอะแม่ตายก็ไม่ว่า
ที่มีกำลังใจสู้อยู่ทุกวันนี้ก็เพราะยาย

เอ้ยมึงไปสักคนแล้วกูจะอยู่กับใครแล้ว
ก็อยากจะดูแลเขาในบ้านปลายชีวิตให้ดีที่สุดอะจ๊ะ
จะทำให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้จ้ะ
ถึงจะร่างกายจะไม่ไหวก็จะไม่ท้อจ้ะ
ท้อท้อทุกวันแต่พอไปทำงาน
มันก็ไม่ท้อครับมันเหมือนกับผลักดันไปในตัวให้สู้ครับ
ถ้าไม่สู้มาปุ๊บไม่ใช่เราอดคนเดียว
ครอบครัวแม่ยายลุง
ถ้ามีทุนสักก้อนนึงขั้นแรกก็อยากจะเอาไปผ่าตัดขา
ถ้าหายดีแล้วก็จะมาทำทุนขายของ

ถ้าว่ามีเงินแล้วก็อยากจะอย่างแรกที่อยากจะทำคือ

แม้กระทั่งปวดขาเขาก็ไม่ยอมหยุด
แม่ผมจะไม่ยอมอยู่เฉยอยู่แล้ว

อยากจะช่วยประคับประคองแม่ไปอย่างนี้นะครับ
อยู่ไปกันไปให้นานที่สุดนะครับ
ขอต้อนรับครอบครัวของป้าสมนึกจากจังหวัดนครสวรรค์ครับ
ป้าสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ
ป้า
จริงแล้วป้ามีรายได้จากอะไรครับในตอนนี้?
ก็ซื้อของเก่าจ้ะไปเก็บขวด
ใครให้ไปเอาก็ไปเก็บตามบ้านเขา
บางทีไปถ้าไปเองก็เขาไม่ค่อยอยู่บ้าน

เราไปแล้วปั๊บแต่เจ้าของไม่อยู่อย่างนี้เราก็กลับมือเปล่า

กบเขียดมีหน้าเกี่ยวข้าวอะจ้ะเกี่ยวข้าวใหม่อะจ้ะ
น้ำก็ยังยังชื้นน้ำยังแฉะอยู่อะจ้ะ
เขาจะออกตอนนี้หา ยากจะไม่มี ไม่มี
เมื่อก่อนนี้นะอ๊อฟเนี่ยที่ยังไม่เกิดอุบัติเหตุเนี่ย
เห็นบอกว่า ทั้งร่างกายคือกระฉับกระเฉงเลยทำงานแก้วคล่อง
ทำได้เกือบทุกอย่างครับ
ถ้าใครมาจ้างทุกอย่างผมจะไปหมดเพื่อได้เงิน
งานผมจะไม่ค่อยได้หยุดเลย
แล้วตรงนี้ไม่มีงานอย่างแรง
ผมก็จะวิ่งขี่ตะเวนมอไซค์นะครับตะเวนหางานที่อื่น
ออฟแต่ว่าวิกฤตที่มันเกิดรุนแรงเลย
นั่นก็คืออุบัติเหตุที่อ๊อฟได้รับ

เห็นบอกว่าสมองเปิดกระโหลกเปิดครับผม
ตาถลนออกมาข้างหนึ่ง
กระดูกแขนขาหักหมดเลยตรงไหนหักบ้าง
ข้อแขนเนี่ยครับหักด้วยแรงกระแทกกับเสา
แล้วก็ขาหัวเข่านะครับช่วงใต้
ลูกสบ้ามันคงปิ้นแล้วก็มันแตกข้างใน

ครับเนี่ยครับนิ้วที่ผมทำอยู่นะครับ

เวลาทำงานมันก็อดใช้ข้างที่แตกไม่ได้ครับ
เนี่ยครับกระดูกข้างในมันก็จะปิ้นออกนะครับ
เนี่ยนะผ่านอุบัติเหตุผ่านจุดตายตรงนั้นมาได้แล้วนะ
แล้วอีกครั้งหนึ่งที่เขาหมดเหมือนหมดกำลังใจ

พอเห็นดวงตาตัวเองแล้วก็คิดอยากจะฆ่าตัวตายเลยครับ

ก็บอกว่าอยู่กันนะลูกเป็นยังไงตาบอดแม่ก็รักเหมือนเดิม
แล้วตอนนี้หนูเป็นยังไงบ้างสุขภาพร่างกาย

ใจมันเต้นผิดปกติครับมันเร็วจัด

เมื่อมาเกิดวิกฤตอีกละลอกนึง
หลังจากที่เกิดอุบัติเหตุเขาน่ะคือเรื่องอะไร?

จับเขียดนะจ๊ะกลับมามันเมื่อย

ก็เดินไม่ได้อยู่สองวันมัน
ประมาณกระดูกตรงไหนกระดูกข้อต่อตรงเนี้ยจ้ะ
พอต่อตรงขาโคนใหญ่อะจ้ะ จ้ะตรงเนี้ยจ้ะ ตรงนี้
แล้วป้าไปหาหมอแล้วหมอว่ายังไง หมอคนไหนก็ให้เอายาไปกินอยู่อย่างนั้น
หลายปีสี่ห้าปีพอดีวันนั้นมีหมอหนุ่มเข้ามา
หมอใจดีเข้ามาเขาก็บอกเข้าห้องเอ็กซาเรย์เลย
พอไปเอ็กซาเรย์โอ้โหป้าป้าต้องมีอยู่ทางเดียวคือผ่า
พอกระดูกมันเคลื่อนกันออกมาอย่างนี้จากมันอยู่ลงไปในเบ้าอย่างนี้
มันออกมาอย่างนี้ทีนี้พอเดินเดินเดินไปปุ๊บมันกดกดกดกันอย่างเงี้แล้วมันถึงปวด
วด จ้ะ แล้วป้าทำไมไม่ผ่าครับ หนึ่งหนึ่งอย่างก็
รายจ่ายเนี่ยจ้ะเพราะว่าตอนนี้รายได้มันนิดหน่อยอะเพราะว่า
นี่เขาก็ทำงานเดี๋ยวนี้ชักได้น้อยลงน้อยลงแล้วเพราะว่า
เขาป่วยบ่อยแล้ววูบบ่อย ก็เลยต้องทนอยู่ทั้งที่ร่างกายเราเป็นแบบนี้
จ้ะ ยาย รู้สึกยังไงบ้างเนี่ยเห็นลูกเขาเหนื่อยขนาดเนี้ย
ตื้นตันใจหมดสงสารลูกใจจะขาด
ถ้าให้พรยายข้อนึงยายอยากได้พรอะไร
พระคุณเจ้า เคยทำบุญมาเท่าไหร่ก็ขอให้ สาธุขอให้ลูกฉันหายไปเถอะ
นอกจากคุณแม่แล้วอะลุงนวยอะ
ลุงนวยก็อยู่ในบ้านด้วยกัน จริงจริงแล้วก็คือลุงลุงนวยเนี่ย จ้ะ
ก็ต้องรับยาอยู่ตลอดขาดไม่ได้เลยเหมือนกัน
รักน้องคนนี้ไหม ก็รักอยู่แล้วนะครับ
แต่ถ้ารักน้องอย่าเดินหลงไปไกลนักนะ
เห็นบอกเคยหลงไปไกลเหรอลุงเหรอหลงไปที่ไหน
ปลาจีนจ้ะปลาจีนกะบินบุรีอะจ้ะ
หายไปกี่วัน สิบวันค่ะ เขาไปยังไงป้า
เขาบอกว่าวันนั้นเขามาพูดบอกจะไปเที่ยวหาให้น้องหน่อย
น้องชายอยู่นู่นก็ไม่คิดว่าเขาจะไปจริงหรอก
พอรุ่งเช้ามาหายหายสองสามวันก็โทรไปถามพี่ชาย
พี่น้องพี่น้อยไปถึงนู่นหรือเปล่า
เห็นเขาบอกเขาจะไปหาแกไปถึงยัง

ว่างั้นทางนู้นเขาก็โทรมาทางเทศบาลเลยจ้ะ
เขาว่านู่นน่ะรถเหยียบห้าสิบห้าสิบอยู่
มึงไปดูเลยนะว่างั้นก็โทรไปบอกพี่ชายเลย
พอรู้ว่าอยู่กะบินบุรีบอกพี่ชายบอกไปดูเลยที่กะบินบุรี
พี่ชายคนนั้นก็ไปที่กะบินก็เจอจริง
แต่ตอนนี้ก็คงไม่มีแล้วนะอ๊อฟเนอะ
คงจะแบบว่าช่วยกันดูแลแล้วล่ะนะ
พี่นาล่ะพี่นานี่เป็นใครในบ้านหลังนี้เนี่ย
เป็นหลานค่ะเป็นหลานป้านึกค่ะ
เป็นห่วงอะไรมากที่สุดในบ้านหลังนี้
เป็นห่วงทุกคนในบ้านเลยค่ะโดยเฉพาะพี่ชายกับน้า
เพราะว่าเขาต้องหาเงินดูแลครอบครัวค่ะ
ร่างกายก็ไม่ค่อยไหวแล้วแต่ก็ต้องพยายามหาเงินให้ได้
จ๋าถ้าวันนี้ ได้เงินไปต่อชีวิตป้า

ว่าจะเอาไปผ่าขานี่แหละ
ก็จะเอาไว้ซื้อของให้ยายกินให้อิ่ม
ดูแลให้เขาให้อิ่มคือไม่ให้เขาอด
ผมและทีมงานก็ขอเป็นกำลังใจนะครับ
และขอบคุณสำหรับเรื่องราวที่มาถ่ายทอดในวันนี้นะครับ
ผมเชื่อนะว่าครอบครัวเราอยู่ได้ด้วยกำลังใจจริง

คุณผู้ชมครับแม้ว่าร่างกายจะบอกว่าไม่ไหว
แต่หัวใจของแม่ลูกคู่นี้นะครับ
ก็ยังตะโกนว่ายังสู้ไหวและไม่ยอมแพ้
เรามาเป็นกำลังใจให้ครอบครัวของป้าสมนึกจากจังหวัดนครสวรรค์
ให้สามารถพิธีโจทย์ได้ทั้งสี่ข้อ
และรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทนะครับ
พลาดไม่ได้ในช่วงหน้ากับเกมต่อชีวิตครับ
กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับ
และวินาทีที่สำคัญที่ครอบครัวของคุณป้าสมนึกนะครับ
จากจังหวัดนครสวรรค์จะมากู้วิ

หาทุนต่อชีวิตด้วยการตอบคำถามให้ถูกต้องสี่ข้อ
เพื่อชิงทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
วันนี้เราต้องตอบโจทย์สี่ข้อนะครับ
เตรียมตัวมาดีไหมถามจริงเลย

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญป้าสมนึกมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
มั่นใจเรื่องไหนป้าตอบเรื่องนั้นแล้วค่อยเก็บ
เรื่องที่สามเวียสุกลวัฒน์
เรื่องที่สี่บ้านของเรา
เรื่องที่ห้าไทยรัฐทีวี

ขนมจีนเนี่ยป้าทำตั้งแต่เส้นเลยไหมหรือว่าไปรับเข้ามา

ลับความอร่อยน้ำยาเราอยู่ตรงไหนอะ

ป้าครับเกี่ยวกับเรื่องขนมจีนนะ

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ
เปิดร้าน
ขนมจีนน้ำยาและผักเคียงต่างนะครับ
จัดออกมาให้ได้เป็นชุดแบบนี้
ชุดหนึ่งก็จะประกอบไปด้วยหนมจีนกี่หัวเนี่ย

แล้วก็มีผักนะครับเป็นแบบนี้นะเรียกว่าหนึ่งชุดนะครับ
เดี๋ยวป้าจัดหนมจีนแบบนี้นะครับ
เป็นชุดแบบนี้จะกี่ชุดก็ว่ากันไป

นารีครับเชิญครับ
จัดขนมจีนจำนวนห้าชุดภายในเวลาสามนาที

ที่ลูกค้ามาสั่งกลับบ้านนะจ๊ะ

พอเจอโจทย์ข้อนี้ป้าคิดว่าทำได้แน่นอนเลยค่ะ

เร็ว
ของเรา
อีกที่พบอย่างลูก
ขนมจีนครบยังลูก
แกลืมไปเปล่าว่าขาแกไม่ดีอะ
ขนมจีนห้าชุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ

ถ้าไม่เกินสามนาทีนั่นหมายถึงภารกิจนี้ทำได้นะครับ
คล่องทั้งคู่เลยนะครับขอให้โชคดีนะครับ

จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสี่เรื่อง
คือเรื่องจังหวัดนครสวรรค์

และเรื่องไทยรัฐทีวี

ขอเชิญพี่อ๊อฟมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
จริงแล้วเราคือแฟนคลับของพี่เวียหรือเปล่า?

เรื่องแรกเลยที่พี่เวียนเล่นละครเลยนะครับ
ก็คือเรื่องพลิกดินสู่ดาว

เพราะฉะนั้นคำถามของเวียสุกลวัฒน์

ผลงานละครเรื่องแรกของเวียสุกลวัฒน์
ออกอากาศในปีใด
ตัวเลือกที่หนึ่งพศ๒๕๖๒

และตัวเลือกที่สี่พศ๒๕๖๒
ครับผมผมเป็นคนที่ชื่นชอบเวียมากครับ
เพราะอายุใกล้เคียงกับผม

แต่ข้อนี้ผมก็ไม่มั่นใจเท่าไหร่ว่าจะถูกหรือไม่ถูก

พันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ครับ

จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสามเรื่อง
นั่นก็คือเรื่องจังหวัดนครสวรรค์

เกิดจังหวัดนครสวรรค์เนาะ ใช่ค่ะ
ตอนนี้จำคำขวัญประจำจังหวัดเราพอได้บ้างไหม
เมืองสี่แควแห่มังกรพักผ่อนบึงบอระเพ็ดปลาปลารสเด็ดปากน้ำโพค่ะ
ผมสนใจคำว่าปลารสเด็ดปากน้ำโพนี่แหละครับ
เป็นเมืองของแม่น้ำสี่สาย
ปลาสดนานาพันธุ์ทั้งนั้นเลยพอจะรู้สักปลาหนึ่งไหม

เอาละครับคำถามจังหวัดนครสวรรค์อยู่ที่รุ่มแม่น้ำนี่แหละครับนะฮะ
อยู่ที่ปลารสเด็ดนี่แหละสมาธิดีดีนะครับเพราะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
นครสวรรค์คือปลาชนิดใด ตัวเลือกที่หนึ่งปลาสวายตัวเลือกที่สองปลานิลตัวเลือกที่สามปลาตะเพียนตัวเลือกที่สี่ปลาทับทิม ก่อนหน้านี้ก็
เกี่ยวกับจังหวัดนครสวรรค์มาก็หลายอย่างนะคะ
แต่คิดไม่ถึงค่ะว่าจะมาถามเรื่องปลา
ที่นครสวรรค์จะทำลูกชิ้นปลากายอร่อยอะค่ะแต่จะทำให้ดีที่สุดนะคะ
ขอเลือกตัวเลือกที่สามค่ะ ปลาตะเพียน
ตัวเลือกที่สามปลาตะเพียน
ตอนนี้นาจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ยายน้อยแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้ยายน้อยขึ้นมาตอบ

คือเรื่องบ้านของเราและไทยรัฐทีวี

ขอเชิญยายน้อยมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

อยู่บ้านหลังนี้มากี่ปีแล้ว

อยู่บ้านหลังนี้มา

ยายบ้านใครหลังเนี้ย

ยายเห็นสังกษีแผ่นนี้ไหมเนี่ย

เห็นบอกว่ามันมีอัคระอยู่ด้วย

บ้านนี้น่าจะคิดเลขกันเก่งนะ

คำถามของเรื่องนี้คือ
ตัวเลขในตำแหน่งนี้คือ

และตัวเลือกที่สี่ สี่เก้า

ครั้งนี้ยายตอบได้แน่
สู้จ้า ตัวเลขที่สองห้า
ตัวเลือกที่สองห้าเก้าครับ
เป็นกำลังใจกันนะครับกับครอบครัวที่น่ารักนะครับของป้าสมนึกนะครับ
จะสามารถพิธีโจทย์ได้ทั้งสี่ข้อหรือไม่นะฮะ

บ

ของคุณป้าสมนึกจากจังหวัดนครสวรรค์นะครับ
ว่าจะได้ทุนไปต่อชีวิตเท่าไร
มาลุ้นไปพร้อมกันนะครับถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับห้าพันบาท
ข้อรับหนึ่งแสนบาท ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท คุณผู้ชมครับเรามีของขวัญสุดพิเศษให้กับทุกครอบครัวที่มาร่วมรายการของเราจากการตอบถูกในแต่ละข้อ
จะได้สิทธิ์เลือกกุญแจเพื่อไปลุ้นไขตู้โบนัสจำนวนสี่ตู้ซึ่งภายในตู้โบนัสจะประกอบไปด้วยเงิน หนึ่งหมื่น บาทหนึ่งตู้ ห้าพัน บาทสองตู้และข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมอีกหนึ่งตู้
วันนี้นะครับตอบถูกแล้วอย่างที่บอกนะครับว่ามีโบนัสหลังตู้รออยู่ด้วยนะครับขอให้โชคดี
ยาย พร้อมไหม พร้อมนะ พร้อมค่ะ
ผมจะเลือกเฉลยข้อแรกนะครับจากเรื่องขนมจีนครับ
ตอนนี้ยายก็กินข้าวกับอะไรก็กินไม่ได้นอกจากกินกับกล้วยจ้ะก็อยากจะดูแลเขาในบ้านปลายชีวิตให้ดีที่สุดอะจ้ะ
จะทำให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้จ้ะ ถึงจะร่างกายจะไม่ไหวก็จะไม่ท้อจ้ะ
สำหรับเรื่องนี้ก็คือจัดขนมจีนจำนวนห้าชุดภายในเวลาสามนาทีมาลุ้นกันว่าทำได้หรือไม่ได้ครับ

ได้ได้ได้ได้ได้ได้ได้
ได้ได้ได้ได้ได้ได้
ป้าสมนึกนะครับใช้เวลาไปทั้งสิ้นนะครับสองนาทีสี่สิบหกวินาทีนะครับเพราะฉะนั้นทำไปได้แล้วหนึ่งข้อนะครับ
ได้รับทุนต่อชีวิตอยู่ที่ห้าพันบาทและกุญแจต่อชีวิต
กันต่อนะครับคุณผู้ชมครับจากเรื่องที่ผมจะเฉลยต่อไปนี้นั่นก็คือเรื่องจังหวัดนครสวรรค์ครับ
เขา คำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ สัตว์น้ำประจำจังหวัดนครสวรรค์คือปลาชนิดใด
สามค่ะปลาตะเพียนค่ะ ซึ่งเป็นคำตอบที่
ถ้าถูกข้อนี้นะครับหนึ่งหมื่นบาทและกุญแจต่อชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งดอกนะครับ
ก็คือพลาดไม่ได้เราจะได้ลุ้นเงินแสนและเงินล้านต่อในข้อถัดไปนะครับ
ปลาสวายครับคือปลาประจำจังหวัดนครสวรรค์ของเรานะครับ
ตามคำขวัญนั้นนะฮะเอาละฮะตอนนี้เพิ่งพลาดไปหนึ่งข้อ
อย่าเพิ่งใจเสียนะครับคุณผู้ชมครับมาลุ้นกันต่อเลยนะครับ
ผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปจากเรื่องบ้านของเราครับ
ความสงสารลูกอะ พอลูกมาแล้วก็นอนน้ำตาไหล
ลูกจะช่วยเหลือลูกยังไงได้ ขอให้ลูกหายป่วย
ขอได้เท่านั้นแหละไม่รู้จะขออะไร
ให้ลูกหายป่วยเถอะแม่ตายก็ไม่ว่า
คำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือตัวเลขในตำแหน่งนี้คือเลขอะไรนะฮะ
ตัวเลขที่สองห้าเก้า ซึ่งเป็นคำตอบที่
ครับ

ทำไปได้แล้วสองข้อนะครับเพราะฉะนั้นครอบครัวของคุณป้าสมนึกนะครับ
จากนครสวรรค์ได้รับทุนต่อชีวิต
อยู่ที่หนึ่งหมื่นบาทและกุญแจต่อชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งดอกเป็นสองดอก
จะไม่ได้ลุ้นเงินล้านแต่ยังเหลืออีกหนึ่งข้อได้ลุ้นเงินแสนกันต่อเลยนะครับ
ไม่ช้าเสียเวลานะครับคุณผู้ชมครับจากเรื่องเวียสุกลวัฒน์ครับ
ท้อท้อทุกวันแต่พอไปทำงานมันก็ไม่ท้อครับ
มันเหมือนกับผลักดันไปในตัวให้สู้ครับถ้าไม่สู้มาปุ๊บไม่ใช่เราอดคนเดียว
ครอบครัวแม่ยายมีเงินแล้วก็อย่างแรกที่อยากจะทำคือพาแม่ไปผ่าขา
อยากจะช่วยประคับประคองแม่ไปอย่างนี้นะครับอยู่ไปกันไปให้นานที่สุดนะครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือผลงานละครเรื่องแรกของเวียสุกลวัฒน์ออกอากาศในปีใด
พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดครับ ซึ่งเป็นคำตอบที่
ถ้าถูกข้อนี้ก็หนึ่งแสนบาทนะครับ
ผลงานละครเรื่องแรกของเวียสุกลวัฒน์นะครับออกอากาศในปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า
ครอบครัวของป้าสมนึกจากนครสวรรค์นะครับได้รับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาทกุญแจต่อชีวิตสองดอก
ครัวมีสิทธิ์เลือกกุญแจต่อชีวิตด้วยกันสองดอกนะครับ
ต้องเลือกก่อนว่าจะเลือกกุญแจดอกไหนครับ

กุญแจต่อชีวิตสองดอกได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ขอให้โชคดีในการไข
ถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ
ใจเย็นลูกไม่ออกใจเย็นใจเย็น

ครับมาดูโบนัสหลังตู้หมายเลขสามนะครับว่าจะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร

ตู้หมายเลขสองซีที่เหลือคือ
ข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมนะครับส่วนหมายเลขสี่นะฮะนั่นก็คือ
คุณผู้ชมครับวันนี้นะฮะครอบครัวของคุณป้าสมนึกนะครับจากนครสวรรค์ได้รับเงินทุนไปต่อชีวิตทั้งสิ้นนะครับ
ป้าจะนำไปต่อชีวิตอะไรก่อนเอ่ย

ถ้าเกิดว่ามีอาชีพรองรับอยู่ในตอนนี้นะครับ
จะเป็นขนมจีนก็ดีหรือจะเป็นผักก็ดีนะฮะ

ต้องดูแลต้องสู้กันต่อนะป้าเนอะ
แต่ช่วงเวลาแห่งความสุขยังไม่หมดเท่านี้ครับคุณผู้ชมครับ
เพราะมีผู้ใหญ่ใจดีใจดีนะครับ
ท่านได้เล็งเห็นถึงความทุกข์ยากลำบากของครอบครัว
แล้วก็อยากจะช่วยต่อเติมความสุข
และกำลังใจให้กับครอบครัวของคุณป้าสมนึกด้วยครับ

ไม่มีอะไรให้นอกจากเงินอีกหนึ่งหมื่นบาท

ทำไมคุณยายหูชัดขึ้นมา

ความไข้อย่ามีขอเดินทางให้ปลอดภัยนะคะ

คำอวยพรคำนี้ผมว่าคนไทยทุกคนที่ดูอยู่ทางไทยรัฐทีวี

คุณผู้ชมครับกำลังใจเป็นสิ่งสำคัญสำหรับทุกคน
สมนึกจากจังหวัดนครสวรรค์
ได้รับทุนต่อชีวิตไปทั้งหมดนะครับ
หมื่นห้าพันบาท
ขอบคุณป้าทองเลิศมากนะครับขอบคุณครอบครัวมากครับคุณป้าทั้งสองครับ
ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

สี่ข้อที่จะต่อชีวิตของคุณได้ในเกมต่อชีวิต

ผมชายามิชัยและพี่นวัดลาไปก่อนนะครับ
สวัสดีครับ

เคยเข็นรถเขาไปขายตรง

ท้องลงไปขาบวม

อยากให้เขาไม่ต้องมาทำงานหนักแบบนี้ค่ะ
นักร้องคนใดที่ยังไม่เคยมาในรายการ

ในโครงการพิเศษร้องได้ให้บุญ